เฉพาะเรื่องของความรุนแรงในสังคม
และความใจร้อนของวัยรุ่นวัยโจ
ที่มักจะตีกันเวลาเขาจัดงานต่างที่ให้มีความสุข
คือเขาให้งานรื่นเริงบันเทิงใจ

คราวนี้ไปที่งานกาชาติประจำปี สองพันห้า

ชาวบ้านเขามีการแชร์คลิปหนึ่ง
เป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่วัยรุ่นมาตีกัน

ปรากฏว่าข้างล่างเนี่ยโอ้โหชุลมุนวุ่นวายกันเลย
แล้วดูจากขนาดตัวแล้วเนี่ยเป็นวัยรุ่นแบบรุ่นเยาเลยนะ
ใช่ฮะอายุคือยังไม่ถึงยี่สิบกันเลยนะครับ

เขาบอกว่าเป็นกลุ่มคู่อบริสองกลุ่ม

และดันมาเจอกันหน้าเวทีคอนเสิร์ต
เป็นกลุ่มบ้านสามขากับกลุ่มบ้านคำปาหลาย

จากไล่ตีกันแล้วมันมีการยิงกันด้วยคุณ

เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตสองนาย
ก็คือนายวัฒนะศรีกระสอนอายุสิบเก้าปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่แก้มขวาตาแล้วก็หน้าผาก
อีกคนนึงคือนายปลานามสมมุติเพราะอายุสิบเจ็ดปีเองนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานกาชาติและของดี

เหตุการณ์มันเกิดที่บริเวณสนามย่าหลังสารากลางจังหวัดมุกดาหาร
เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
โลกโซเชียลแชร์กันบอกว่าโอ้หลังจากนี้ไปอย่าจัดงานนี้ไหม
พอจัดงานทีไรมันมีวัยรุ่นมาตีกันทุกทีเลยนะฮะ
และก่อนหน้านี้คือไม่คิดว่าจะมีผู้เสียชีวิต
เพราะว่าตอนที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
ยังไม่ตายมาตายกันที่โรงพยาบาลนะครับ
ต่อมาพันธ์ตำรวจเอกเกียรติภูมิสุวรรณไตร
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองมุกดาหาร
ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตามหาเบาะแสและแกะรอยตามล่ามือปืน
กระทั่งได้หลักฐานนะครับว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นใคร
จึงไปขอสารจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับ
นั่นก็คือนายอวิรุธคำลือชัยหรือว่าบีม

พยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
ไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็น
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นผู้ต้องหามาขุดอะไรอยู่ตรงนี้
คือเอาอาวุธปืนใส่ถุงแล้วมาซ่อน
มาฝังดินไว้นะครับตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย
นำหมายจับบุกเข้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ที่บ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหาร
แล้วก็นำตัวมาค้นหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
คือปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก เขายอมรับสาภาพ
เขาเป็นผู้ก่อเหตุยิงแล้วก็เอาปืนมาซุกซ่อน
ห่อถุงผ้าไว้ก่อนแล้วห่อด้วยเสื้อ
ทับไว้อีกชั้นหนึ่งนำมาฝังดินในสวนยางพารา
ในพื้นที่ตำบลบางทรายใหญ่
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่าก่อเหตุใช้ปืนยิง
งานกาชาติจริงหลังก่อเหตุได้หลบหนี
แล้วนำปืนมาฝังดินไว้บริเวณนี้
ส่วนสาเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาส
จนมีการชกต่อยกันจากเรื่องชู้สาว
ซึ่งตำรวจได้คุมตัวพร้อมของกลาง
ไปสอบสวนเพิ่มเติมขยายผลดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าจากภาพที่เห็นจากคลิปที่เห็น
คือไม่ใช่ไล่ยิงกันแค่คนสองคน

ใครทำร้ายร่างกายใครจนได้รับบาดเจ็บกันอีกนะครับ